คุณผู้ชมคะฝันให้ไกลไปให้ถึงและทำสำเร็จ
ประโยคนี้เหมาะมากกับคุณปูปายานะคะ

คุณพูดฝันให้ไกลไปให้ถึงดิฉันนึกถึงพี่ตั๊กบริบูรณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณปูปายานะคะที่หลังจากจะหลดปากกาค่ะ
เอเจนซี่ที่ดูแลนางแบบระดับแถวหน้าของโลกเนี่ยหลายคนเลยค่ะคุณ
ปอตไลท์ส่องมาที่เธอมากขึ้นนะคะ
บนรันเวย์ระดับโลกอย่างมิลานแฟชั่นวีคด้วย
ซึ่งสาวปูเผยว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากของชีวิตเลยนะคุณ
แม้ครั้งนี้ค่ะตัวเธอจะยังไม่เป็นที่รู้จักนะ
แต่ก็ไม่ลดละความพยายามค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับปูค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าอยากจะทำให้คนไทยภูมิใจมากกว่า
แล้วก็อยากจะให้มันออกมาดีแต่ก็ตั้งใจจริง

แต่อย่างที่บอกการได้เรียนรู้อะไรใหม่
ได้ช่วยเหลือตัวเองบ้างไม่ใช่คนมาช่วยเราตลอดเวลา
มันเป็นการถ่อมตนและเป็นบทเรียนที่ดี
ทุกวันนี้ที่ปูทำมันคือเป็นเหมือนบันไดขั้นเล็กขั้นแรกขึ้นไปเรื่อย
ที่ปูทำเนี่ยปูไม่ได้หวังกลับมาสร้างกระแสกลับมาทำงานที่นี่
ความฝันคืออยากมีผลงานต่างประเทศ
ความฝันคืออยากได้เดินทางแล้วก็ได้เรียบเรียงประสบการณ์ใหม่
แล้วก็มีเรื่องราวมาเล่าให้กับลูกหลานฟัง
นี่แหละค่ะเลิศสวยนะคะหญิงไทยคนนี้เธอทำได้จริงค่ะ
อย่างว่าไปนะก็ต้องค่อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์
วิ่งแคสต์งานยิ่งกว่าคุณกว่าจะดังได้ขนาดนี้
สุดยอดมากดิฉันขอตบมือแบบฟรอนโร